คนลุกกันต่อฝนตกหนักมากเมื่อวานมืดตึ๊บไหม
ใช่ โอ้โ หตั้งแต่ช่วงบ่ายแก่ๆ สักสี่โมงเย็นได้นะครับ ถล่ ม ค่ะ
แต่ที่อื่นอาจจะตกก่อนแถวบ้านผมนี่ตกสี่โมงเย็นห้าโมงเย็น
ชาวกรุงอ่วมอีกอ่วมอีกแล้วฝน ถล่มน้ำท่วมซ้ำซากครับ
วันก่อนบิ๊กแจ๊ดเพิ่งประกาศปฐุมธานีน้ำยังไม่ท่วม
โอ้โหเมื่อวานประหลโยธินรถติดยาวคนปฐุมอ่วมเลย
น้ำท่วมบ้านครับคุณผู้ชมฮะ
ไปดูสภาพครับนี่ฮะ ด้านขวาคืออะไร
ทูปะเตมี อ่าอนุสรณ์สถาน
ฝั่งซ้ายนะครับแม่เป็นสนามทูปะเตมี
นี่แหละครับฝนตกกระหน่ำลงมาตั้งแต่ช่วงเย็น
ถนนสี่เลนสองฝั่งท่วม น้ำสูงน้ำสูงขึ้น
ครึ่งคันรถมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องไปเพราะน้ำท่วมถึงเบาะ

เมื่อวานนี้นะจูงจูงอย่างเดียวครับ
ส่งผลให้การจราจรขาเข้าเมื่อเย็นวานนี้นะครับ
โอ้โหขาเข้านะทั้งฝั่งนี้และฝั่งพระรามสองนะ
รถมันเยอะอยู่แล้วนะครับหยุดยาวสี่วันติดขัดอย่างหนักสิครับ
ปฐุมธานีหลายคนเจอปัญหาใหญ่ฮะน้ำเข้าบ้าน
ฝนตกหนักน้ำขังรอระบาย ทีมข่าวของเราอ๋อมีหน้าล่ะคุณผู้ชม
ไอ้อ้อมน้องเขียนข่าวข้างบนตาโหลเชียว
ทำไมอะ น้ำเข้าบ้านมันนี่ไง วิดน้ำทั้งคืนเลย

เนี่ยฮะ โอ้โหเขาบอกว่าน้ำมันเอ่อมาตามท่อระบายน้ำ
เมื่อคืนนี้ครับทั้งบ้านต้องช่วยกันวิทย์น้ำ
ออกจากบ้านกลางดึกสภาพแบบนี้แหละ
นึกไปถึงอะไรนึกไปถึงปีสองพันร้อยห้าสิบสี่เลย
ที่น้ำท่วมใหญ่แต่ก็เอาใจดีสู้เสือไปก่อน
คิดว่าคงไม่ถึงขนาดนั้น พอน้ำท่วมหนักขึ้นมา ค่ะ
ชาวเน็ตแชร์นะครับแชร์คลิปนะตรงนั้นปฐุมธานีติด
แฮชแท็กชัดชาติมาเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวกันนั้น ปทุมธานี เฮ้ย ผิดจังหวัด เออเออเออเข้าใจความรู้สึก
เขาจะรู้สึกว่าอยากให้มาแก้ปัญหาแต่พอดีคนละพื้นที่คนละพื้นที่นะ
ปฐุมธานีต้องให้บิ๊กแจ๊ดกับท่านผู้ว่า

ท่านบอกแล้วนะฮะนู่นน่ะน้ำท่วมมันขยายวงผนโยธินไปถึงวัชลพล
ไปถึงซอยเพิ่มสินน้ำท่วมยาวนะครับน้ำท่วมถึงทางเท้าน่ะ
เนี่ย สายไหมอะสายไหมไม่รอดครับ สายไหมไม่รอดเพราะว่าเขาขับรถไปสำรวจทีมงาน สายไหมไม่ รอด
ทีมงานเพจสายไหมต้องรอดระหว่างไลฟ์บรรยากาศน้ำท่วมนะฮะ
ไม่รอดเหมือนกันคือไปให้ความช่วยเหลือคุณป้าคนหนึ่งอยู่นะครับ
ที่ผลโยธินห้าสิบสี่ทับหนึ่งเดือดร้อนจากน้ำ
นะครับลูกน้องฟังอยู่หรือเปล่าอยู่หน้าบ้านท่านแล้วคราวนี้มันไหล
ไหลเข้าบ้านทุกครั้งเลยที่ฝนตกป้านอนไม่ได้เลย
น้ำเน่ากันทั้งคืนเช็ดน้ำเน่ากันทั้งคืน
ร้องเรียนผ่านไปทางเพจสายไหมต้องรอดนะขอให้กรทมเข้ามาดูแลแก้ไขด้วย
เมื่อคืนนี้ปฐุมธานีจะหนักหน่อยนะครับเพราะฝนตกนานยาวรังสิตลำลูกกา
ทิศเหนือของกรุงเทพมหานครน้ำท่วมขังรอการระบายหลายพื้นที่เลยครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับเขาพยากรไว้แล้ว
สิงหากัญญาตุลามันจะเป็นยังไงนะดอม โอ้โหหนักเลยล่ะ ค่ะ
ถอนหายใจพร้อมกันเลยสายใหม่ไม่รอด ไม่รอด
คุณชัชชาติว่าไงเนี่ยผู้ว่ากรุงเทพออกวิ่งแล้วตั้งแต่ตีห้า